สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ
กลับมาติดตามกันต่อ กับศึกยอดมวยไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยนะครับ ครับ
ตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมครับเอกชัยผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
โอ้โหวันนี้ช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถือว่าเป็นวันกีฬาแห่งชาติเลยนะครับ
มีหลากหลายกีฬาเลยวันนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐก็มาเดี๋ยวมีฟุตบอลเยาวชนด้วยนะ
ถ่ายทอดสดมีวอเล่บอลด้วยนะครับแต่ว่าที่พลาดไม่ได้สามทุ่มมีนัดกันนะครับ
สำหรับคอที่ชอบเรื่องของศิลปะการต่อสู้ครับศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพมาแล้วนะครับ
ถ่ายทอดสดตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับมาร่วมกันเชียร์นักสู้ชาวไทยครับอ้าวห้ามพลาดเลยนะครับ
ส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐนี่โอ้โหมุมแดงนี่ขาประจำเลยนะครับมาไทยรัฐแล้วหลายครั้ง ครับ
ส่วนน้ำเงินเนี่ยเพิ่งมาก็จริงแต่เขาว่าไม่ธรรมดานะระดับกิ่งซางเล็กก็เคยชนะมาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เสียแขกเนี่ยเดินไปหาเลยบอกว่าลื้อต่อยให้ดีถ้าลื้อต่อยดีเดี๋ยวมาอยู่กับอัว
เอ้าวันนี้เต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับก่อนอื่นติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง เสือร้ายเมืองกาญ ขยับฟัดยัดเข่า เขาคือพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับ
บู๊กับฝ่ายน้ำเงิน เข่าร้อนแรง แทงสังหาร เขาคือภูตะวันสิทธิ์บุญมี
ครับมวยคู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้นะครับฝ่ายแดงพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพับ
ชื่อนพดล รุ่งคูหา อายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง
ฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรสมศักดิ์แอนนี่มวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินภูตะวันสิทธิ์บุญมี ชื่อจรูนทรัพย์พุทธชาติ อายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ สลาวุธอพิริยะพินโยยกที่ สี่ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ดูมุมแดงพี่ชัย กำลังลำไล่ไหว้ครูนะครับที่แผ่นหลังเนี่ยอัญเชิญมาทั้งวัดเลย
เหนียวไหมล่ะ เหนียวไม่เหนียวเดี๋ยวรู้บนเวทีครับ เต็มแผ่นหลังเลยครับ

ถ้าหนังสือพิมพ์ก็คงจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแน่นอนนะ

อะมุมแดงนี่หน้าเหมือนคนใต้เลยแต่ไม่ใช่นะ
คนกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ซ้อมอยู่ที่นครปฐม
ค่ายมวยศูนย์กีฬาบ่อพลับครับ
ส่วนคนที่ขึ้นมาถอดมงคลจำได้ไหมล่ะ
อดีตนักมวยเก่าในสายศึกวันทรงชัยโลดลูกลังศรี
อ่า ครับ เป็นมวยราชบุรี โรด
ก็ คุมอยู่ค่ายนี้เลยครับศูนย์กีฬาบ่อพลับครับ
ในอดีตก็ต่อยอยู่สายศึกวันทรงชัยครับ
วันนี้ก็ส่งนักมวยมาสายศึกนี้เลยครับ
ส่วนน้ำเงินนี่คุณพ่อวิเชียนครับ
คุณพ่อของภูตะวันนะครับ

ภาคอีสานนี่รู้จักกันหมดครับรายนี้ครับ แล้วเมื่อก่อนสมัยเด็กๆนี่น้ำเงินนี่ระดับ
กิ่งซางเล็กต่อหลักสองก็ชนะมาแล้วนะครับเอ้าเดี๋ยวดูครับยกที่หนึ่งบนเวทีไปดูของยาวๆกันครับ รูปร่างช่วงชกนี่ได้เลยท่านผู้ชม มุมแดงนะครับพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับหนึ่งร้อยสิบสี่น้ำเงินภูตะวันสิทธิ์บุญมีหนึ่งร้อยสิบสี่เท่ากันแดงนี่มาไทยรัฐหลายครั้งแล้ว อืมมาต้องบอกว่า
เป็นมวยที่มาจังหวะฝีมือนี่จัดจ้านมาก กาดซ้ายกาดขวาออกได้แบบธรรมชาติแล้วครับ นี่ พยัก อืม อืม ยืนมวยง่ายเลยนะแดงอะ

ตั้งรับคอยรอสายตาคอยดู
แต่ว่าเขาอาชีพนี่อยู่กับภูตะวันสิทธิ์บุญมีนะ
ต้นดูความพลิ้วของแดงไปก่อน
ยิงมวยง่ายเลยนะครับแดง

ศึกยอดมวยไทยรัฐแม่เจอแข้งขวายังไม่โต้ยังไม่คืน
เหมือนคนใต้อย่างที่คุณเอกบอกนะ

ยอดมวยไทยรัฐของเรานี่ต้องขอบคุณนะ

ที่มวยเอกขึ้นมาดังจะต้องผ่านมาที่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย

ผ่านมาทั้งนั้นปืนกลพระจันทร์ฉายโอ้นี่จะเจอกันด้วยคู่นี้
ศึกวันทรงชัยนะครับ
วันนี้ก็จะมีการ มารับรางวัลต่างนะสำหรับไอ้เจ้า ปืนกล
ตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่ยอดมวยไทยรัฐ
มาแล้วตอนนี้ คว้ารางวัลมวยยอดเยี่ยมไป สี่ห้า สถาบันแล้วนะ ตอนนี้เหลือสมาคมผู้สื่อข่าว
กีฬาแห่งประเทศไทยอีกรางวัลหนึ่ง รับมากเหลือ
ถ้าได้ก็ห้ารางวัลเลย เยอะมากรับ อย่าง ไอ้เจ้านนท์นะบอกว่าเดี๋ยวก็มารับของพี่บ้างนะน้อง

รับแค่งรับแค่ง
พระจันฉายปืนกลสามสิบยิ่งใหญ่มากครับ

บวกสิงห์มาวินเสียเล็กเสียเล็กร่วมกันจัด
ช้าไม่ได้ด้วยนะครับทรงมวยแบบนี้บีบให้น้ำเงินเดิน

เปิดเกมต้องเปิดเกมนะนะมานิ่งมารอไม่ได้แซ่จ้องไม่มีครับ
นี่ยอดมวยไทยรัฐคืนด้วยแข้งขวา
ต้องคืนขวาอย่างนี้มันสะเทือนแบบนี้
ถ้าเป็นงั้นไม่ปล่อยให้ไปยักษ์ให้มุมแดงนี่เตะซ้ายอย่างเดียวนี่ลำบาก
ที่วัดคุณเห็นไหมว่ายอดมวยไทยรัฐเห็นไหมมวยแต่ละคู่ออกมาต้องใส่สู้กันสนุกเลย
เพราะก่อนการชกโปรโมเตอร์ทรงชัยได้ไปให้โอวาทนักมวยทุกคนเลยนะ
เองต้องชกให้สนุกแพ้ชนะไม่สำคัญ
แต่ว่าต่อยแล้วอย่าให้คนดูนี่เขาเรียกว่า
ออกมาแล้วร้องยี่โอ้ยไม่สนุกไม่
หลังพิงเชือกเชือกพิงหลังเชือกบัตรหลังบัตรเชือกอะไรพวกนี้ไม่เอา
ต้อง ออกอาวุธแพ้ชนะไม่เป็นไรได้เข้ารายการตลอด ไม่เอาอืม

เมื่อสักครู่ตีนขวาสวยเลยนะครับภูตะวันเนี่ยเกี่ยวขวามาสองสามทีแล้วนะครับ
พยักนี่ใช้ซ้ายบังไม่อยู่
ยืนมวยง่ายรอดีดแข้งซ้าย
ประเภทพวกรอจับทางคู่ต่อสู้
น้ำเงินไม่ตกใจไม่กลัวเนี่ยสนุก
นิ่งดีขยับเดิน
โอ้โห เสียจังหวะ

อันตรายมากศอกของไอ้เจ้าพยักษ์
หมดยกแรก

ไม่มีใครไม่รู้จักปืนกลต่อสุรัตน์นะครับ
แล้วก็ก่อนที่เขาจะมาถึงตรงนี้นี่
เขาแจ้งเกิดมาจากศึกยอดมวยไทยรัฐ
วันนี้พี่ชัยก็เลยนำกระเช้ามาขอบคุณ

แล้วก็โปรโมเตอร์ทรงชัยด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีคุณสุรัตน์ทัพทิมนรินเนี่ย
มาด้วยนำปืนกลมาเองเลยนะครับ

ขอบคุณคุณอันแล้วก็คุณทรงชัยด้วยนะครับ

ขึ้นบนเวทีต่อครับความมันรออยู่

นี่เขาเรียก ว่า นักมวยที่ รุนแรง ใช้ได้ด้วย
มารยาทดีรู้คุณ นะ

ที่มีการมอบกระเช้าให้กับ
คุณสุรัตน์มอบให้กับทางด้านคุณอัน
จากไทยรัฐนะครับขอบ

ปืนกลนี้ไม่มีตกล็อกเลยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ดูกันอีกแล้ว

พยักษ์แดงน้ำเงินภูตะวัน

มานี่ไม่ไม่ไม่ไม่กลัวมวยซ้าย

ไม่นิ่งไม่รอไม่มีคำว่าแทร่จ้อง

น้ำเงินรูปร่างช่วงชกสวยด้วย

วงนอกมีแข้งวงนอกมีแข้ง

แข้งขวานี่เตะได้เฉียบแล้วครับภูตะวัน

ภายในเวทีมวยตอนนี้

เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ดให้คู่ต่อสู้งวนงงอีกแล้วงวยงงอีกแล้ว

ถ้าเปลี่ยนการมาน้ำเงินออกตีนซ้ายก่อนด้วยออกตีนหน้า
น้ำเงินก็ได้สองตีนเหมือนกันพี่ป่า
ถ้านอกไม่ได้นี่เห็นทีจะลำบากเหมือนกันนะ

อ่าดูขยับ

เสียหลัก โอ้โห แม่ เสียจังหวะ
เสียจังหวะลูกนี้ สปีริตนักกีฬาไม่ซ้ำด้วยลูกนี้

พยัคฆ์เปิดเกมเป็นฝ่ายเปิดเกมบาง
ให้ดีในต้องระวังศอกของแดงด้วยนะครับภูตะวัน
ขยับหนึ่งนาทียกสองนี่ไง ฟรีคิกเข้าไปอีกแล้ว ตีนขวา
ปลายยก ยังหาช่องหาเจอแข้งซ้ายคืนตัดล่าง
จับบน วงใน ตีไม่ได้
มวยเข่านี่ยังแก่งทั้งคู่ยังตีกันลำบากนะครับ
จะตีได้ก็ต่อเมื่อไปปลาย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยุบหรืออ่อนแรงเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
แสดงว่าคู่ต่อสู้ไม่ให้ตีอะดิ ตีนขวาอีกแล้วเห็นไหม เออตีนขวานี่ไง โอ้มันยังยังตีกันยาก
ขวานี่ใช้ได้เลยแดงต้องต้องต้องระวังแล้วนะครับ
ถ้าออกตีนซ้ายนี่ต้องชิงออกก่อนแล้วซ้ายกับขวา
มันทางเดียวกันเนี่ยถ้าออกก่อนนี่สวยเลย
แข้งขวามันเตะเข้านะ ไม่พลาดเป้าเลย เออนี่มาอีกแล้ว
ผวาเข้ามานี่ติงขวาดักเลย อืมนี่ไง ไม่มีบังด้วย อ้าวพยายามเกี่ยวล่างพยายามเกี่ยวล่างในช่วงปลายย
ที่สอง กับทางด้านฝ่ายแดงพยับโอ้ยกแขนกันครับกันแข้งขวา ทางด้านภูตะวันนี่เตะขวาดีครับเข้าลำตัวโดนเกี่ยวครับเสียหลักล้มไปครับ
พยักษ์เตะหลุดโดนเข้าไปกลางหลังครับลูกโทษ
ทั้งคู่เป็นมวยจังหวะครับภูตะวันภูตะวันนี่แข้งขวาดี
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พยักษ์นี่แข้งซ้าย
แม่มัน หนักแล้ว มันเข้านะมันจะแจ้งนะ ลำตัวทั้งนั้นแหละครับครับ
ส่วนทางด้านพยัคฆ์มีลูกเตะล่างครับตัดล่างครับ
ได้ดูทั้งมวยมันมันแล้วก็มีสมหวังไก่ย่างเนี่ย
เอาน้องกุ๊กไก่มาแจกด้วยไม่ทราบว่าพี่ป่ากินหรือยัง
ดูคนต่อยกันมันสนุกแบบนี้ท่านผู้ชมที่สำคัญไม่ผิดกฎหมายด้วย
ยกที่สามแล้วพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับแดงนะครับ
ภูตะวันสิทธิ์บุญมีน้ำเงิน
ธรรมดาสิทธิ์บุญมีนี่จะมี

พยักษ์นี่เนี่ย

ลูกตัดล่างเนี่ยแต่ว่าแข้งขวานี่

พยักษ์แม่เป็นมวยจังหวะฝี

ออกตีนซ้ายไม่ได้ไง เออ

ออกมาก็โดนตีนขวาก่อนนี่ไงเห็นไหม

นี่ต้องระวังศอกด้วย แดงนี่

เข้าทุกเม็ด นี่ เออ แดงนี่
เน้นหน้าแข้งเลยนะเน้นเจาะยางเลยนะ

เจอหมัดออกอาการเหมือนกันนะ เออ
หมัดกระศอกเนี่ยต้องระวังเลย

บนด้วยนะ แข้งขวานี่

ตัวทุกแข้งเนี่ยหมัด นี่
ตีนขวามาแล้วไง
ชักเจ็บอะเจ็บมันทนไม่ไหวไงเอา

อยู่ว่ายังไงล็อกล็อกจับสวยแล้วเด้ง วงใน
คา เกี่ยว จับเค้น เน้น
มาเอาละสถานการณ์อย่างนี้
หรือว่ากดดันทางด้าน
พยักษ์แล้วครับ แข้งเตะไม่ได้
ก็ต้องเอาหมัดกับศอกมาช่วยแล้ว อ้าวเดิน
เดินใช้ความใหญ่ให้เป็น

โอ้โหเจอหมัดเจอแข้ง นี่
หลบพยายามเน้น

พยัคฆ์ เอาว่ายังไงเอา

ขยับพลิก หักเสียหลัก แม่ เสียจังหวะเสีย

ติดแล้วแฟนคลับว่าไงแฟนคลับ

สุกแล้วไอ้เจ้าบอยหนองแคร์

ดรจาใจ มาลุง

ล็อกแล้ว นี่ไงเสีย
จังหวะเองสองจังหวะแล้ว
โอ้โหแต่ชกได้ดีนะตอนนี้
สถานการณ์เกาะติดกันตลอดครับ
หมดยกสามยก ครับมวยคู่แรกของเรา

พยัคฆ์ก็โดนยันเข้าไปเสียหลักล้มครับ
โอ้โหนี่เตะล่างครับ

ขาก็ไม่ค่อยดีอะไร โดน อ่า

เปี้ยนชิพเสร็จแล้วต่อด้วยวอลเล
บอลสาว คอกีฬาไม่
ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยครับ ทั้งวัน ครับ

ส่วนบนเวทีครับ มุมแดงยาง
จะแตก มุมแดงเนี่ย

เอาตามต่อครับยกที่สี่ ต้องตามให้

ยกสี่แล้ว น้ำเงิน

ระวังตีนซ้ายด้วยออกขวาก่อน
วืด เกี่ยวล่างไหม ยังยังยัง

เจอหมัดเจอหมัดซ้าย เจอ

วงในเจอแข้งขวา
พยักษ์พยายามโต้ วงในใครตี
ใคร แย่งสอด จับเค้นเน้นมาตี
แล้วคาตีแล้วกัน ถ้าแทงเสร็จ

ภาวะเข้าไปนี่โดนตีนขวาเลย

แม่นนะออกเนียนตามากเลย

ซ้ายโต้ด้วยซ้าย โต้สวย
หมัดนี่ลืมเลยพยักษ์

พลิกเสียหลักเสียหายหรือ

ไม่ได้ยังแทงไม่ได้ความต่อ

แม่มันเหลี่ยมดีทุกอย่างนะ เออ
เหลี่ยมตัวใช้ได้เหลี่ยมตาดี เกี่ยวแล้ว
คืนนี่ เตะหลุดหมดนะ

โทษเลยนะ ขยับขยับเดิน
ภูตะวันพลิกพลิกพลิกเจอโอ้ย เป๋เลย เป๋ นี่ไง นี่ไง
ไว้เจอ ซ้ายเข้าไป นี่สุด บอก แล้วแม่มีหมัดแล้ว

หมัดนี่มีแต่ไม่ใช้ไง
โดนแล้วเจอออกอาการ
เจอแข้งซ้ายติดบัง
ยึกยักยึกยัก เจอแข้งขวา
ขวาคอยซ้ายคอยแย่ออกไม่ออก

สำคัญมาก ต้อง แลกเลยอะซ้าย

ภูตะวันภาวะหมัดเหมือนกัน
ขวากับซ้ายตอนนี้คุมเกมต่างฝ่ายต่าง
คุมเกมซ้ายหลุด โพตะวัน
ตัดล่าง เสียอาการ แม่

เจอแข้งตัดล่างพยายาม

แล้วมวยฝีมือจะมา

ใคร ได้จะ แจ้ง เอาละตีนซ้ายมาขวาคืน

รอนิ่งไม่ได้ สาดแข้ง

ซ้าย เดินถีบทำลายจังหวะเดิน
ไว้เจอซ้ายโต้คืนเกี่ยวล่างเอา

กับตลปัดหลายจังหวะเลยอะ ยอด

หมดยกที่สี่ มวยคู่แรกเรา
ผ่านมาแล้วครับสี่ยกที่ภาพช้า

ลูกโทษเข้าไปครับ พยัคฆ์ต่อย

นี่ โดนหมัดเข้าไป

นะพี่ชัยนะ พยัคฆ์นี่เร่งเครื่อง
เตะซ้าย เข้าลำตัวทางด้าน ครับ

อาการ อืม ครับ แม่ต้นต้นมาดีแล้วนะ

นะพี่ชัย อะยังไม่ ครับ

หนึ่งยกนะพี่ชัยนะ เมื่อกี้

ภูตะวันโดนทางด้านพยักษ์
ศูนย์กีฬาบ่อพับนี่เร่งเครื่อง

ชุดๆเอ้า ยัง
เวลาอีกสามนาทีครับลุยต่อครับน้ำเงิน
แซงได้ไม่ได้ เอามาเข้า

สุดท้าย สามนาทีแห่งการหา
ผู้ชนะซ้ายกับขวาใครแน่
ว่ากันแข้งขวาเตะ

เจอซ้ายเกี่ยวล่างเสีย

ต่างจ้องต่างฝ่ายแข้งขวาเตะ

เจอแข้งซ้ายพยัคฆ์ พยัคฆ์ แข้งขวา
เปิดเกมซ้ายกับขวาเนี่ย

นุกจริงครับคุณผู้ชม ออกมานี่

ครับจังหวะชิงเหลี่ยม ชิงแข้ง

โครงนี่เข้าป้ายเลยนะครับ

ภูตะวันสิทธิ์บุญมีน้ำเงิน

ซ้ายตัดล่าง แดงไม่

รับนี่ตีนขวามา เอา
แล้วเอาแล้วเดินไวเดินไวเดิน
ไว ถีบขวา ซ้ายติด

ทีครึ่ง อะไรจะเกิดขึ้นกับมวย

ยกที่สี่นี่ มาจิ้มหมัดเอาไป
เดียวครับพวงเลยน้ำเงิน

แล้วชิงเบียดสงครามแข้ง ออกแล้ว

ไม่หยุดเลยเนี่ยมีซ้ายซ้ายสาด

นาทีที่เหลือ ตีเร่งกองรัวเข้า
สู่ช่วงท้ายเกม

ได้เสียเลยแหละ

เดือดวันแชมเป็นชิปร่วมเชียร์
สู้ของไทยนำโดยตอง อ้าว

ช่วงปลายยกแล้ว แหม

นิดนึงนำโดยตองชนน

พยักษ์ นี่แหละครับกับยอด

สุบัน ครับมวยคู่แรกนี่

ตลบเลยนะครับ

รอกันแป๊บเดียวนะครับ
ฝ่ายแดงคือพยัคฆ์น้ำเงิน
ภูตะวัน ชกสนุกด้วยนะ

เรียกว่าสถานการณ์

กันตลอด นี่กรรมการรับคะแนน

ผู้ชนะครับน้ำเงิน
ภูตะวันสิทธิ์บุญมีนะชนะคะแนน